อะไรที่สบายใจก็ทำกันต่อไป

นี่เป็นพิธีชาปนกิจศพนางโคโรนาสิบเก้า

อำเภอเมืองที่มหาสารคามครับพิธีนี้มีพระครูปริยัติกิจจพรประธานสงฆ์
มีพระสงฆ์สามเณรรวมทั้งหมดสิบสองรูปครับ
ก็ไม่ให้คนเข้าร่วมงานเยอะจำกัดจำนวนคนด้วยไม่เกินห้าสิบคน
ก็ทำพิธีเหมือนการสวดศพผู้เสียชีวิตทั่วไปครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลบนสาราวัดเริ่มพิธีเป็นพิธีไหว้พระรับศีลพร
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
สวดมาติกาบังสุกุลครับทอดผ้าบังสุกุลอ่านประวัติ
ยืนไว้อะไรให้กับผู้วายชนนะฮะก็คือนางโคโรนากับนายโควิด
แล้วก็มีการวางดอกไม้จันทร์นำโลงศพไปเผาในเชิงตะกอน
พระสงฆ์ก็เดินนำไปชาวบ้านก็แบกลงไปรอบกองฟืนสามรอบ
แล้วก็นำโลงวางบนที่กองฟืนลักษณะเป็นเชิงตะกอนเผากลางแจ้ง
จุดไฟเผาเป็นอันเสร็จพิธีชาปนกิจเรียบร้อย
นางโคโรนากับนายโควิดนะฮะ
ครูปริยัติกิจจพรกล่าวว่าโควิดเนี่ยนะมันเป็นโรคเป็นภัยร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติ
เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะก็ไม่มีสิ่งใดทำให้มันดับไปได้นะครับ
ก็นึกถึงแต่พระคุณของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธคุณเนี่ยนะฮะ
ที่คิดทำตามกุศโลบายของคนโบราณที่ว่านะฮะ
จะต้องหาวิธีดับไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ดับด้วยเล่ด้วยกลหรือด้วยมนต์อะไรก็ตามที
หรือว่าคาถาอาคมต่างที่เราทำก็คือเรื่องของเลขกล
ทำให้เหมือนเขาเนี่ยเป็นคนและเขาตายไปจากเราซะนะฮะ
จากนี้ไปเราก็จะได้ใช้พุทธมนต์และพระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนาเมตตาภาวนาแผ่บุญกุศล
ให้กับโควิดอย่ามาทำร้ายให้มันไปซะนะฮะ
แล้วก็เกิดประโยชน์สุขกับพวกเราคนไทยในภายภาคหน้าต่อไป
อธิษฐานคุณผู้ชมอธิษฐานจิตโควิดไปซะไม่ต้องเกิดมาอีก
ไปแล้วไปรับอย่ากลับมาเลย
แช่งกันขนาดนี้เลยนะฮะเออ